เริ่มร้อนแล้วครับเดินชนตัดล่าง
เพชรดำเสียบด้วยเข่าขวาแล้วพยายามจะล็อกใน

หลักเหลี่ยมดีครับนักชกรุ่นน้อง

ถีบได้เจอแข้งซ้ายของเพชรดำครับ

พยายามจะใช้เหลี่ยมแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา
ปักด้วยศอกขวาศอกซ้ายล็อกใน

ได้เลือดจนได้แล้วครับเพชรดำ
เลือดไหลออกมาอย่างเยอะเลยครับตอนนี้
น่าจะบนบริเวณหน้าผากนะครับ
ฝั่งขวาครับเหนือคิ้วขวาขึ้นไป

หลวมเพียงแค่เสี้ยววินาทีครับ เจอศอกขวาโอ้ โห
ดูนะครับท่านผู้ชมครับดูบาดแผล

ไหวไม่ไหวครับแบบนี้ไม่ได้แล้วครับ อ่า อืม

น่าจะโดนจุดสำคัญหรือโดนเลือดใหญ่ครับ

โอ้โหเลือดนี่พอกดปั๊บนี่ปล่อยมือ
ปั๊บนี่เลือดพุ่งกระฉูดเลยครับ อืมนี่ All right, ladies and gentlemen, we have a winner by way of technical knockout.
Blue Corner สายฟ้าผ่าเดินชนเพชรแรมโบ้